อีกเหตุหนึ่งเขามีการโยงกันนะคุณนะ
เพราะว่ามันมีภาพมีคลิปเหตุการณ์ออกมาและมีการโพสต์ออกมา
กรณีนี้มีผู้โพสต์ข้อความ
ไปโรงพยาบาลมบุรพาตอนสองทุ่ม
แต่ลูกค้าไม่ยอมผมเลยปฏิเสธการพักต่อ
ลูกค้าเป็นชาวนอเวย์บินตรงมาไทยเลย
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาปกปิดข้อมูลหรือเปล่า

เพื่อคืนนี้หากลูกค้าเช็คเอาท์ออกไปแล้ว
แล้วเข้าไปพักที่ไหน
ใครอยู่แถวชมบุรีบางแสนศรีราชาระวังกันด้วยนะครับ
แล้วก็มีการโพสต์ภาพโพสต์คลิปออกมา
ชาวต่างชาติที่ล้มอยู่ตรงบันไดหน้าโรงแรม

และชาวต่างชาติปิดปากปิดจมูกหมดเลย
เหมือนหายใจไม่ออกคนเข้าไปช่วยก็ปิดปากปิดจมูก
ทีนี้แหละครับกลายเป็นเรื่องปั่นปวดเลยคุณ

นึกว่าชาวต่างชาติเป็นโควิดสิบเก้า

จะติดเชื้อแถวบางแสนแถวชนบุรีอะไรหรือเปล่านะครับ

ทางโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา

คนไข้ต่างชาติรายนี้
ไม่เข้าเกณฑ์และไม่มีไข้

อาการขณะออกแล้วก็เช็คเอาท์ก็สบายดี
ไม่ได้ไอไม่มีไข้ตั้งแต่แรก
นี่แหละฮะทางโรงพยาบาลเขาชี้แจงออกมานะ
คือปฏิเสธว่าไม่เป็นโควิดสิบเก้า
ทีมข่าวของเราไปสอบถามแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง

จริงแล้วเขามาอยู่ที่ประเทศไทยหลายวันแล้ว

แล้วก็ชอบสั่งข้าวกระเพรากิน

โดยที่เขาก็ไม่มีอาการป่วยแต่อย่างใด
ที่สำคัญอาจจะทำให้เกิดภาพนี้
เพราะว่าชาวต่างชาติคนนี้คือชอบดื่มเหล้าคุณ
ดื่มเหล้าดื่มสุราวันละสองสามขวด
ไม่ค่อยกินข้าวหรอกแม้จะสั่งข้าวกะเพราแต่กินนิดเดียว
ว่าอาการป่วยเกิดขึ้นมาจากการดื่มเหล้า

คงไม่ได้ป่วยจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ
เขาไม่ได้กินข้าวไง เขาไม่ได้กินข้าวเลย กินแต่เหล้าอย่างเดียว เขาไม่ได้เป็นอะไรเลย อ่า ไม่ได้กินข้าวเลยกินอะไร กินแต่เหล้าอย่างเดียว ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ คือเราดูจากอาการแล้ว ไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะเขามาพักหลายวันแล้ว ไม่มีอาการไอไม่มีอะไรเลย แต่ว่าเขาไม่กินไม่เคยกินข้าวเลยไง ค่ะ

ค้าบริเวณชายหาดบางแสนนี้ก็ยังบอกนะครับ

เพราะมันมีผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจนะฮะ

การค้าขายก็ไม่ดีอยู่แล้วมาปล่อยข่าวอย่างนี้

ใช่ค่ะเพราะว่าลูกสาวของชาวต่างชาติ

แล้วก็ถ่ายคลิปโดยไม่ขออนุญาตแบบนี้ไม่ได้
แล้วก็ยืนยันว่าคุณพ่อเป็นโรคน้ำตาลในเลือดน้อย
เป็นเบาหวานเป็นปอดอักเสบ
เพราะดื่มเหล้าเยอะสูบบุหรี่หนักไม่ค่อยกินข้าว
แล้วลูกสาวบอกด้วยว่าโรงพยาบาลออกมาพูดแล้ว
แต่ทำไมแทนที่จะช่วยคนกำลังจะตายมาถ่ายคลิปลงแบบนี้
แล้วเขาก็บอกด้วยบอกว่าคุณพ่อเป็นลูกค้าโรงแรมนี้มานานสิบกว่าปี
ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ นะฮะอย่าเพิ่งตื่นตกใจกันฮะ ค่ะ